ที่เป็นเหตุการณ์ล่าสุดไปที่ร้านขายของชำของคุณตาคุณยายท่านหนึ่ง
นายคนนี้เขามีฉายาชื่อว่าเบลห้างฉัดคุณผู้ชมคะเหตุการณ์วันนั้นแอบเข้าไป
จะเข้าไปขโมยทรัพย์สินเขาแล้วคุณตาคุณยายเนี่ยเหมือนออกมาแล้วมาเห็น
ก็เลยไปเกิดการต่อสู้กันตายายนี่ได้รับบาดเจ็บเลยนะคะ
นายเบลห้างฉัดคนนี้ชื่อจริงชื่อนายพิภพค่ะนายพิภพศรีสันอายุยี่สิบแปดปี
คุณผู้ชมลองดูภาพแต่ประเด็นคือเนี่ยตอนนั้นเนี่ยที่ตำรวจเนี่ยไปตามจับตัวเขามาได้
นี่เหตุการณ์ล่าสุดอยากให้ไปดูว่าเขาเกือบจะโดนอะไรจากชาวบ้านที่มารุมกันเต็มหน้าร้าน

แล้ว
โอ้ยเกือบค่ะเกือบเกือบโดนสหบาทา คือมากันเต็ม ครับ
ชาวบ้านเนี่ยที่รับได้รับความเดือดร้อนเนี่ยเพียบเลยบางคนก็มาโกรธแค้นแทนคุณตาคุณย่าเนี่ยเนี่ย

สนุนให้ใช้ความรุนแรงนะคะแต่ต้องนำมาเสนอข่าวให้คุณผู้ชมเห็นว่า
ชาวบ้านเขาโกรธแค้นจริงจริงนายคนนี้เนี่ยโอ้โหประวัติในโชคโชนเลยทีเดียวนะ
อย่างที่บอกเบลห้างฉัดพิภพศรีสันอายุยี่สิบแปดเท่านั้น
โอ้ยขโมยก่อเหตุลักษัพไปทั่วอย่างที่บอกค่ะตอนที่ตำรวจเนี่ย
นำตัวมาทำแผนนะในร้านค้าที่เกิดเหตุอยู่ในตำบลบ้านกิ๋วอำเภอแม่ทะที่ลำปางค่ะ
ตอนทำแผนเหมือนรู้สึกผิดแหละตำรวจก็อ่ายังไง
อันนี้ทำแผนนะดอนวิธีงัดงัดร้านเขาเข้าไป
มันมีจังหวะหนึ่งคุณผู้ชมค่ะอย่างที่ที่ฉันบอก
วันที่เขาไปเข้าที่ร้านของคุณตาคุณยายท่านหนึ่งคุณตาเนี่ยอายุเจ็ดสิบสอง
อันนี้กราบเท้ากราบเท้าขอโทษขอขมา ยายไม่อะไรหรอก
ยายก็ไม่ได้พูดอะไรเออยายก็เฉยเฉยเดี๋ยวลองดูตอนกราบเท้าตาอะ
ทีมงานมาภาพ ดูซะหน่อยว่าอ้านี่โอ้ย คือด้วยความที่คุณตาอายุเยอะอะนะ
อายุเจ็ดสิบสองปีแกก็ยกเท้าได้แค่นั้นนี่
ทีมงานเขาฟรีดภาพไว้ให้ยกมาทำยังไงอะ
มาตอบรับการกราบเท้าครั้งนี้แต่ตำรวจค่ะคว้าไว้ได้ทัน
ก็ยังไม่ได้โดนไปอะนะคะอะก็รีบนำตัวออกมาจากร้านค่ะ
ขึ้นรถไปเลยนะแล้วอย่างที่บอกว่าเดินออกมาโอ้โห
เจอกองทัพชาวบ้านมาเพียบโกรธแค้นแหละเขาบอกว่าก็ในเบลคนนี้
โอ้โหมาขโมยของตามร้านชำในหมู่บ้านไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง
และยังไปทำร้ายคนแก่อีกหลายคนก็เลยตะโกนด่าทอโหไล่แบบนี้นะคะ
บางคนปรีเข้าไปทำร้ายตำรวจบอกอะไปก่อนกลับโรงพักดีกว่า
เพื่อความเดี๋ยวจะไม่ปลอดภัยเอาซะเปล่า
เนื่องมาจากเรื่องนี้คุณผู้ชมคะมีผู้เสียหายหลายรายนะคะ
ไปแจ้งความและก็นายหลายอำเภอของจังหวัดลำปาง
ว่ามีคนมาลักทรัพย์ตามร้านค้าร้านขายของชำในหลายอำเภอ
ไปดูบ้างไหมว่ามีที่ไหนบ้าง เกาะคาสามแห่ง
อำเภอเมืองสองแห่งอำเภอเสริมงามหนึ่งแห่ง
กลางดึกวันที่สามนั่นแหละค่ะไปก่อเหตุลักษัพในร้านขายของชำในอำเภอแม่ทะ
อย่างที่บอกสี่ร้านในคืนเดียวและก็ทำร้ายผู้สูงอายุด้วย
ตายายก็ตายายเจ้าของร้านนะคะตอนนั้นเนี่ยผลักอกคุณตา
ผลักประตูคุณยายก็ล้มหัวฟาดตอนนั้นเป็นข่าวดังเลยนะ
สุดท้ายตำรวจก็ใช้วิธีนี่อันนี้เป็นคลิปภาพณวันนั้น
ทีมงานเดี๋ยวเปิดเสียงขึ้นมาอะคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูเหตุการณ์วันนั้นนิดนึงค่ะ
นี่คือเสียงเสียงร้องของยายนะคะล้มหัวฟาดพื้นนั่นแหละ
สุดท้ายจับได้ที่ไหนจับในเบลได้ที่บ้านนั่นแหละค่ะ
แจ้งข้อหารักทรัพย์ในเคหสถานในเวลากลางคืนและใช้ยานพาหนะนะคะ
ก็ดำเนินคดีต่อไปโดนจนได้นะของกลางเพียบ
ขอบคุณวงจรปิดด้วยนะครับที่เป็นหลักฐานที่ชัดเจน